ท่านผู้ชมครับตามสถานการณ์เรื่องฝนตกหนักน้ำท่วมที่โคราชหน่อยนะฮะ
นครราชสีมาเนี่ยสัปดาห์ก่อนโอ้โหที่ปากช่องโคราชนี่หนัก
ค่ะนะพายงพายุเข้ามาด้วย คุณภาคภูมิไปพอดีเลยเนี่ย
ผมไม่เจอเขาเข้าไปด้านในแถวลำตะคลอง นะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ยังหนักอยู่นะฮะเพราะว่าก็ยังมีพายุมีอิทธิพลต่างเข้ามาอยู่หลายระลอกนะครับ
นี่เป็นภาพล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับสถานการณ์น้ำท่วมที่นครราชศรีมานะฮะ
นี่น้ำเนี่ยเป็นน้ำป่าไหลหลากกัดซ้อคันดินด้านข้างฝ่าย
จนพังทลายน้ำน้ำทะลักเข้าสู่คลองลำพระเพลิงนะฮะ นี่ครับ
นี่เป็นภาพที่เหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ ค่ะ
หลังจากที่น้ำทะลักสู่คลองลำพระเพลิงเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับ
หลังจากอ่างเก็บน้ำหินตะโง่ตั้งอยู่ที่ตำบลลำนางแก้วอำเภอปักทงชัย
นครราชศรีมาถูกกระแสน้ำกัดซะจนคันดินพังทลายตั้งแต่เมื่อวานนี้
มวลน้ำไหลลงสู่คลองลำพระเพลิงนะครับเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนหลายหมู่บ้านของหกตำบล
มีตำบลลำนางแก้วตำบลตะขบตำบลสุกเกษมตำบลตูมตำบลปลาทอง
ตำบลบ้านงิ้ว โดยเฉพาะพื้นที่หมู่สิบบ้านโคกสำราญหมู่สิบสาม
บ้านสุขศรีงามที่ตะมนตะขบระดับน้ำบางจุด
อย่างภาพที่ท่านเห็นฮะ สูงเกินหนึ่งเมตรนะครับ
แล้วน้ำเนี่ยเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนเป็นบริเวณกว้าง
หลังเนี่ยน้ำสูงเกือบมิดหลังคานะฮะ
ไม่รู้ว่าจุดไหนคือแม่น้ำจุดไหนคือพื้นที่เลือกสวนไร่นา
บ้านของชาวบ้านเนี่ยฮะ ชาวบ้านก็ต้องอพยพสิ่งของไปอยู่ที่อื่นกันแล้วนะครับ
ตอนนี้นี่ครับท่านผู้ชมครับหนักนะฮะที่โคราชนะครับที่ปักทงชัย
หน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดจุดปักทงชัยและจุดโพกลาง
วันนี้ระดมทีมกู้ภัยลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านนี่ไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วด้วยนะครับ
ไปช่วยออกมาจากจุดที่น้ำท่วมขังแล้วออกมาไม่ได้
ทางนายอำเภอปักทงชัยแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน ให้เอาเครื่องขยายเสียงเนี่ย
เข้าไปแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่จุดไหนที่อยู่ไม่ได้แล้วให้ออกมาเนี่ยฮะ
คนเท่าคนแก่ต้องไปช่วยกัน ส่วนวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยเหลือกันเต็มที่แล้วนะครับ ค่ะ
นี่ฮะที่โคราชนะครับถือว่าช่วงนี้หนักนะฮะจากปากช่องมาปักทงชัย
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็อยู่ที่ปากช่องนครราชศรีมานะคะ
ตอนนี้ยังหนักอยู่เลยสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไร
ติดตามจากคุณปิยชาติคงถิ่นได้เลยนะคะ
ตอนนี้ผมอยู่บริเวณชุมชนประปาในเขตตัวอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ
ต้องบอกว่าที่นี่นะครับเป็นระลอกที่สองแล้วที่น้ำป่าจากเทือกเขา
จากเขาใหญ่นะครับไหลลงมาแล้วก็ท่วมพื้นที่นะครับ
ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้ก็ระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งประชาชนที่นี่ก็กังวลนะครับว่าอาจจะสูงเท่ากับรอบที่แล้วจึงกังวลแล้วก็ยังคงเฝ้าระวังนะครับ
บางส่วนก็อบพยพไปอยู่ข้างนอกนะครับจะเห็นได้ว่านะครับตลอดถนนเทศบาลยี่สิบแปด น้ำนะครับ
ก็ค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวแล้วก็เอ่อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ บริเวณขวามือของผมครับ
ก็คือ ถนนเทศบาลยี่สิบแปดซอยสามนะครับ
น้ำค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวครับ เจ้าหน้าที่จึงต้องนำเชือกนะครับ
มาผูกนะครับเป็นแนวยาวเพื่อที่จะง่ายต่อการสัญจรเข้าออกนะครับ
ของประชาชนที่นี่และที่สำคัญครับเวลาเข้าไปช่วยเหลือก็จะสะดวกยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
จะเห็นว่าน้ำค่อนข้างที่จะไหลแรงทีเดียวครับส่วนด้านหลังของผมเองนะครับ
ก็จะเป็นลำตะคองนะครับซึ่งเป็นน้ำสายหลักนะครับ
ที่ไหลลงมาที่นี่นะครับ น้ำก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ตอนนี้นะครับจุดที่ผมยืนอยู่ก็ประมาณสัก เข่านะครับ
แล้วก็ไหลแรงแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ประชาชนที่นี่กังวลนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองก็เพิ่งจะท่วมไปไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์
หลายคนก็เอากระสอบทรายมาวางแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ
เพราะว่าระดับน้ำนั้นได้เอ่อขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยนะครับ
จากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับระดับน้ำชาวบ้านบอกว่าไม่ถึงขนาดนี้นะครับ
แต่พอมาจนถึงช่วงค่ำนี้นะครับ ระดับน้ำก็ไหลแรงแล้วก็เอ่อขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
อีกหนึ่งจุดนะครับก็คือบ้านย่านนี้นะครับก็ได้รับผลกระทบ
ครั้งที่แล้วเห็นบอกว่าท่วมสูงมากใช่ไหมพี่ ประมาณหนึ่งเมตรครับผมหนึ่งเมตรเลย แล้วก็มารอบนี้อีก
รอบนี้อีกครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มขึ้นเรื่อยครับผม ตั้งตัวทันไหมครับรอบนี้
ทันครับเพราะเขาขึ้นช้าอยู่ครับ ขึ้นมาปุ๊บประมาณสักสี่ห้าโมงเย็น
จะเริ่มขึ้นมาแต่ช่วงเช้ามาก็ยังทรงตัวอยู่ช้ามาก อ่าเห็นบอกว่าเที่ยวที่แล้วเนี่ย
สูงครับผมสูงอยู่ในระดับนี้ครับผมระดับนี้เอวนะครับครับผม
เอวเลยครับแล้วครั้งนี้กังวลไหมครับว่าจะสูงเท่ากับเที่ยวที่แล้วหรือมากกว่า
ผมว่าไม่น่าจะเกินเลยกว่าครั้งที่แล้วนะครับประมาณเอวผมคิดว่าประมาณนั้น
แต่ที่เรา กังวลใจก็คือมันสองรอบแล้ว ใช่ครับมันติดต่อกัน
ก็เลยลำบากใจในเรื่องของมันจะยืดเยอะต่อไปอีกหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจครับผม
ตอนนี้กังวลอยู่ ครับผม กลัวไหมพี่ว่าถ้าฝนตกลงมาแล้วมีน้ำป่าไหลลงมาเพิ่ม
แล้วจะทำให้ น้ำท่วมสูงขึ้นอีก ก็เป็นกังวลทุกทุกในย่านนี้ก็กังวล
เกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้ครับผมกลัวมันจะสูงขึ้น ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อ
ครับผมต้องดูทุกระยะครับ ตอนนี้ข้าวของขนขึ้นที่สูงหมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมก็คงได้แค่ประมาณเนี้ยครับผม ก็คงคิดว่าระดับน้ำคงจะไม่มากไปกว่ารอบที่แล้ว
อ่าครับผมคงไม่มากกว่าที่แล้วรอบที่แล้วแน่นอน ครับนี่ก็คือบ้านบางส่วนนะครับ
ที่ได้รับผลกระทบนะครับอย่างที่บอกครับบางคนตอนนี้ก็ พอเดินลุยน้ำได้นะครับ
แต่ว่าถัดจากนี้ไปครับรถไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ
เพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวชุมชนถัดจากบริเวณนี้ไปนะครับ
ข้ามลำตะคองไปก็จะเป็นชุมชนไร่หนองสาหร่ายครับ ซึ่งเมื่อช่วง ค่ำๆนะครับ
เย็นเย็นที่ผ่านมา ทีมข่าวของเราก็ได้ลงพื้นที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ
นำโดย คุณต้น อธิวัฒน์สนิทวงศ์ณอยุธยานะครับ
รองหัวหน้ามูลนิธิกู้ภัยร่วมกระตันยูนะครับก็ได้นำ อาหารนะครับ
น้ำดื่มเข้าไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนไร่หนองสาหร่ายนะครับ
ซึ่งค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบหนักนะครับเพราะว่าบริเวณนั้นน้ำค่อนข้างสูงนะครับ
บริเวณหน้าอกแต่ว่าเที่ยวที่แล้วครับชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมสูงมากครับ
ท่วมหัวนะครับแล้วก็กังวลกันว่าถ้าเกิดน้ำยังคงไหลเชี่ยวแบบนี้
แล้วมีฝนตกลงมาก็อาจจะทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นเท่ากับเที่ยวที่แล้วนะครับ
ก็เลยกังวลแล้วก็พากันอบพยพนะครับเคลื่อนย้ายออกจากบ้านนะครับ
ไปพักอยู่ที่บ้านญาติชั่วคราว ซึ่งบางคนก็มีทั้งลูกที่ยังเล็กอยู่นะครับ
ก็เลยกังวลกันว่าจะเป็นอันตรายนะครับเจ้าหน้าที่เองก็ได้ตัดกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับ
เพราะว่า กังวลว่าหากน้ำสูงขึ้นนะครับ
ก็อาจจะเป็นอันตรายกับผู้อยู่อาศัยนะครับ เตือนเขาเตือนแต่เมื่อวานแล้วเราก็เช็คข่าวจาก
จากบนเขาอะว่าฝนมันตกตลอดถ้าอาการอย่างนี้มันต้อง
เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ก็ถือว่าหนัก ค่ะใช่ค่ะ อันนี้คือขนขึ้นมาจากที่แล้ว
ข้างในบ้านอะถึงข้างในบ้านครึ่งครึ่งน่องอะค่ะขนาดยกสูงแล้วสูงค่ะ
ก็ประตูก็มิดประตูนะคะลึกว่าลึกไหมได้ลงไหมเมตรกว่า
คิดว่าต้องไปว่ามันไม่มีที่นอนแล้วค่ะ
ครั้งที่แล้วก็ทนนอนด้วยกันไปบนโซฟาอะไรอย่างนี้

ค่ะ กลัวไหมพี่คืนนี้มันจะมาหนัก

จากการประเมินนะครับแล้วก็เดินทางเข้าไปสำรวจของทีมข่าวก็พบว่า
ทั้งสองชุมชนนะครับก็มีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนมากกว่ายี่สิบหลังคาเรือนนะครับ
และจะต้องเฝ้าระวังกันตลอดคืนนี้นะครับ
แม้ว่า ขณะนี้จะไม่มีฝนตกลงมาก็ตามนะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ

ตอนนี้นะครับน้ำในเขื่อนลำตะคองครับ
ก็จากความจุ สามร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
ตอนนี้นะครับมีน้ำไหลเข้าเขื่อน ประมาณสามร้อยเก้าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
คิดเป็นร้อยละเก้าสิบหกนะครับ
เหลืออีกเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะครบความจุนะครับ
ทำให้ชาวบ้านกังวลนะครับว่าหากน้ำเต็มเขื่อนแล้วก็มีการระบายลงไป
อาจจะส่งผลกระทบในพื้นที่ท้ายเขื่อนนะครับ
ว่าจะเป็นอำเภอศรีคิ้วหรือเขตเทศบาลเมือง
เขตเทศบาลนครราชศรีมานะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่ อำเภอปากช่อง

ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพปิยชาติคงถิ่น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ขอบคุณคุณปิยชาติและทีมข่าวด้วยนะคะ
ก็ไม่ใช่แค่โคราชนะฮะในช่วงนี้นะครับ

มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหลายพื้นที่นะครับ

โดยเฉพาะชุมชนตลาดเก่านี่ฮะเป็นพื้นที่ต่ำนะฮะ

ฝนตกลงมาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ส่งผลทำให้บริเวณต้นแม่น้ำปลาจีนบุรี
ที่บริเวณตลาดชุมชนตลาดเก่านะครับ
เทศบาลตะบนกบินอำเภอกบินบุรีที่ปราจินบุรีเนี่ย

ตอนนี้ได้แจ้งเตือนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่ำ

หรือว่าให้ย้ายออกจากพื้นที่ก่อนนะครับ

แล้วก็ชุมชนใกล้เคียงอีกเจ็ดชุมชน
นี่นะฮะ นายอำเภอกบินบุรีนายวัลลบ
ประวัติวงพร้อมกับฝ่ายปกครองอศแล้วก็เทศบาลด้วยนะครับ
ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านในการขนย้ายสิ่งของนะครับ
โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องเอาขึ้นที่สูงก่อน

เพราะว่าตอนนี้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
เนื่องจากที่บริเวณชุมชนตลาดเก่าบางจุดเนี่ย

ถูกน้ำท่วมเนี่ยไปเกือบหนึ่งเมตรแล้วนะฮะ
นี่ครับต้องขนของขึ้นข้างบนแล้วนะครับ
ที่บ้านท่าขี้เหล็กตำบลกบินบุรีมีประชาชน
ต้องขนย้ายสิ่งของกันอย่างจ้าละวันฮะ
เพราะว่าน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมอย่างรวดเร็ว
ประชาชนบางหลังนี่ขนของกันไม่ทันนะครับ
ต้องยอมปล่อยให้น้ำท่วมสิ่งของเสียหายก็มีนะครับ

ชาวบ้านชุมชนตลาดเก่าบอกว่าน้ำขึ้นมาเมื่อช่วงเช้านะครับ
ขึ้นมาน้ำก็ท่วมพื้นบ้านแล้ว
รีบเก็บของกันนะครับจนสายสายเนี่ยน้ำท่วมสูงขึ้นมาอีก
โชคดีที่เจ้าหน้าที่มาถึงไวนะครับก็เลยขนของได้ทัน

ต้องปล่อยน้ำท่วมไปไม่รวมพวกเรือกสวนไร่นาต่างนะครับ
เกษตรกรบางหมู่บ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมไร่นาหมดนะฮะ
ตอนนี้กะบินบุรีมีห้าตำบลที่เดือดร้อน
คือตำบลบ้านนาตำบลย่านรีตำบลบ่อทองตำบลเมืองเก่าและตำบลกบินนะครับ
คุณผู้ชมครับพาไปดูที่จังหวัดกาญจนบุรี
คือเมื่อช่วงเช้าเนี่ยค่ะมีปริมาณน้ำป่าที่ไหลทะลักบริเวณน้ำตกเอราวัณ
ตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวรรค์จังหวัดกาญจนบุรี
กระแสน้ำแรงอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ แล้วน้ำเนี่ยกลายเป็นสีแดงขุ่นจากที่น้ำแบบใสๆนะคะ ครับ
เนี่ยค่ะ นายพิรวัตรศิโรพิพัฒน์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเอราวัณบอกว่า
ต้องประกาศปิดน้ำตกค่ะ ปิดชั่วคราวนะคะห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำนะคะ ครับ
เพราะว่าตอนนี้น้ำป่าไหลหลากมาจากป่าต้นน้ำทะลักเข้าสู่น้ำตกทั้งเจ็ดชั้น
แล้วกระแสน้ำแรงจริงจริงครับสาเหตุก็คือฝนตกนะคะฝนตกตั้งแต่สิบหกตุลาคม
แล้วก็ตกต่อเนื่องเลยมีปริมาณน้ำสะสมด้วยนะคะมวลน้ำภายในลำห้วย
เขาก็มารวมตัวกันนะคะจากน้ำป่าแล้วก็ไหลลงมาแบบนี้
สำหรับสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
ในอำเภอด่านมะขามเตี้ยเนี่ยสี่ตำบลที่น่าเป็นห่วงคือตำบลด่านมะขามเตี้ย
ตำบลหนองไผ่ตำบลกรอนโดและตำบลจระเข้เผือก
ส่วนอำเภอธามกาสองตำบลค่ะตำบลพระแท่นและตำบลดอนชะเอมนะคะ
ส่วนอำเภอศรีสวัสดิ์ในตำบลหนองเป็ด
อำเภอห้วยกระเจ้าในพื้นที่ตำบลสะลงเรือนะคะ ครับ
ที่สะแก้วนะครับสะแก้วก็หนักนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้บางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรนะครับ
นี่ฮะที่จังหวัดสะแก้วนะครับยังน่าเป็นห่วงหลายพื้นที่
ฝนตกสะสมหลายวันครับ มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ
จากน้ำท่วมขังเก้าอำเภอของจังหวัดสะแก้วนะครับ
บางพื้นที่น้ำก็เริ่มลดระดับก็มีนะครับ
แต่ส่วนใหญ่น้ำยังท่วมขังสูงอยู่นะครับ
โดยเฉพาะอำเภอโคกสูงในพื้นที่สี่ตำบลสี่สิบเอ็ดหมู่บ้าน

ตำบลโคกสูงกับตำบลโนนหมากมุ่น
ระดับน้ำบางจุดสูงหนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
แล้วท่วมเป็นรอบที่สามนะฮะโอ้โหปีนี้โดนสามรอบนะครับ
เจ้าหน้าที่วันนี้นำเรือท้องแบนไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ
ในการอบพยพออกจากพื้นที่นะครับ
หรือว่าเข้าออกบ้านนะฮะเพื่อจะไปดูสิ่งของต่างนะครับ
แต่ว่ากระแสน้ำก็ยังไหลเชี่ยว
อกจากนี้ยังมีน้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอวังสมบูรณ์
อำเภอวังน้ำเย็นที่เขาชะกันด้วยวัฒนานครด้วย
อรัญญประเทศด้วยที่อำเภอเมืองด้วยนะครับ
ตอนนี้เดือดร้อนหลายพื้นที่นี่ฮะ จุดลักษณะแบบนี้นะครับ
บางจุดพอเดินได้บางจุดเนี่ยถึงเอวถึงคอก็มี

ถนนสายสะแก้วเขาหินซ้อนน้ำท่วมระยะทางกว่าสองกิโลเมตร
นี่ครับจุดแบบนี้นะฮะที่ชาวบ้านต้องเดินนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าปลูกข้าวไว้กินเองในพื้นที่เกือบสี่ไร่นะฮะ
บางคนที่เราเจอเนี่ยแล้วบอกเราเนี่ยพอน้ำท่วมครั้งนี้นาข้าวนี่ไปหมดฮะ
ไม่รู้ว่าถ้าน้ำลดจะเหลือข้าวให้เก็บเกี่ยวได้เท่าไหร่
น้ำที่ยังท่วมขังก็ลดระดับช้าเหลือเกินชาวบ้านบอกนะฮะ
ก็เลยขอวิงวอนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
อยากให้มาช่วยเพิ่มท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ให้หน่อย
จะได้เร่งระบายน้ำลงไปยังคลอง ค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ปพนะครับ
วันนี้ก็มาอำนวยความสะดวกนะฮะเรื่องของถนนหนทางนะครับ
เนื่องจากน้ำท่วมถนนสองฝั่งนะครับ
ถ้าฝนไม่ตกลงมาเพิ่มเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวสถานการณ์คงจะดีขึ้นนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขามาช่วยแล้ว
ยังเหลือน้ำท่วมขังบนถนนฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้คือฝั่งมุ่งหน้าไปยังอำเภอเขาหินซ้อนนะครับ
แต่กรมอุตุบอกว่าพายุที่เข้ามาสองสามลูกช่วงนี้
น่าจะหมดสักวันที่สิบแปดสิบเก้านี่แหละ นะคะ

ก็เดี๋ยวจะมีการรายงานสถานการณ์น้ำท่วมมาเป็นระยะระยะแล้วค่ะ